นอกจากดาราที่ตกเป็นเหยื่อแล้ว
คุณผู้ชมท่านไหนไปเสริมความงาม
หล่อทำสวยที่คลินิกนี้หรือเปล่า

เป็นผู้ชายคนหนึ่งหน้าตาดีเลย
สวมรอยเป็นหมอผู้เชี่ยวชาญด้านความงาม
วุฒิบัตรปลอมเพียบ
และ๒๗ครับ
ความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค เอาหมายจับไปคุมตัวนายธน
กรครับนะฮะเนี่ยสวมเสื้อกาวหล่อเป็นหมอนั่งอยู่ที่เราเบลอน่ะ นะฮะเขาบอกเขาอ้างเขาก็
เป็นแพทย์ในคลินิกเวชกรรมย่านพลับพลาเขตวังทองหลาง
นอกจากนี้นะครับยังพบเอกสารวุฒิบัตรปลอม

ตั้งโชว์อยู่ในห้องทำงานเพียบ

แล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาตามขั้นตอน

นะครับแล้วก็ทีมแพทย์จากกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ

ร่วมกันแถลงผลการจับกลุ่มนายธนากร

ตำรวจได้รับการร้องเรียนให้ตรวจสอบ
บุคลากรทางการแพทย์คนหนึ่ง

วุฒิบัตรต่างมีการปลอมเอกสาร
ขึ้นมาโดยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ทั่วไป
ส่วนลูกค้าที่ใช้บริการไปพบว่า
มี ดาราที่มีชื่อเสียงไม่ต่ำกว่า แปดคนลักษณะ การทำงานก็คือ เหมือนไมค์เลยใช่ไหมครั

ก็คือส่วนใหญ่ก็คือผิวหนังอะฉีดโบท็อกซ์ฉีดฟิลเลอร์ฉีดวิตามิน ประมาณนี้ Cosmetic ทั้งหมดแล้ว เบื้องต้นนะคะในกลุ่มของดาราหรือกลุ่มของลูกค้าเขาว่าตอนนี้มีผลกระทบกับใบหน้ากับผิวหนังหรือยัง ถ้าถามว่า
ตอนนี้ยังยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับตรงนี้
ปลอมฮะเพราะที่บอกไปก็คือตัวเขาเองเนี่ย
จบประถมมาจากจังหวัดพะเยา
แล้วเรียนต่อปวสที่กรุงเทพ
ปลอมเองหรือว่าจ้างขบวนการปลอมอะคะ

นำเข้าข้อมูลสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ
ใช้คำว่านายแพทย์ประกอบชื่อนามสกุลให้ผู้อื่น
เข้าใจผิดเพื่อประกอบวิชาชีพเวชกรรม
ประกอบวิชาชีพโดยไม่ได้รับอนุญาต

คลินิกนะฮะซึ่งรับนายธนากรเข้าทำงานใน
ถูกสบสสั่งปิดสามสิบวัน
แล้วเตรียมจะดำเนินคดีด้วยฐานปล่อยประละเลย
ให้ผู้มิใช่แพทย์มาให้บริการ
คุณผู้ชมครับมีรายงานว่านายธนากร
เคยมีแฟนเป็นบุคลากรทางการแพทย์

งานสัมมนาสุขภาพความงามไปไป
ไปแล้วก็ฟังฟังแล้วคราวนี้ตั้งตน

ตั้งตนเป็นหมอเถื่อนเลย
คือเขาเนี่ยนะรูปร่างหน้าตาดีผิวพันธ์ดีพูดจาน่าเชื่อถือ
คนก็หลงเชื่อประกอบกับเมื่อกี้วุฒิบัตร

กิจเยอะจริงครับวุฒิบัตร

ยากจริงเราก็ไม่รู้ว่าอันนั้นของจริงหรือของปลอม
ฉะนั้นผู้ประกอบการต้องช่วยผู้บริโภค
เพราะส่วนใหญ่เราเจอข่าวแบบนี้เราเตือนว่า
ดูใบรับรองนะดูวุฒิบัตรนะ
คือต้องตรวจสอบไปถึงต้นสังกัดที่เขาจบมาแบบนั้นเลย
เพราะวุฒิบัตรมันปลอมแล้วตอนนี้
แล้วก็เคยเจอแบบนี้หลายคลินิกแล้ว
ที่เจอหมอปลอมไปสมัครงานแบบนี้นะคะ